เพราะว่าเบาตัวลงอ่อนตัวลงเป็นโซนร้อน
พัดพาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์
มาอยู่บนท้องถนน เขาพาอะไรมาไปดูภาพกันครับ ค่ะ
ในวงกลมสีแดงไกลนั่นนะครับคุณผู้ชมครับ
พอจะเห็นอยู่นะครับลอยมาตามน้ำนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่หญิงคนหนึ่งขับรถไปเจออลิเกเตอร์
ว่ายน้ำอยู่กลางถนนซึ่งมีน้ำท่วมขังในรัฐฟลอริดา

หลังจากที่เฮอริเคนเฮอร์ไมน์นั้น
เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอ่าง

ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่
อย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่าขณะนี้
เฮอริเคนเฮอร์มายนั้นอ่อนกำลังลง

และกำลังมุ่งหน้าสู่รัฐนอสแคโรไลนา
ด้วยความเร็ว ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยมีกำลังลม หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก่อนหน้านี้ครับเมื่อเวลาประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง

มีรายงานเกิดเหตุดินถล่มในพื้นที่ใกล้เคียง
กับเมืองเซนต์มาร์คด้วยนะครับ
และขณะนี้บ้านเรือนประชาชน หนึ่งแสนหลังคาเรือนในรัฐฟลอริดา

ส่วนทางการก็ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันในเมืองเทลาแฮสซี่
เมืองหลวงของรัฐฟลอริดาแล้วนะครับ
พร้อมกับประกาศงดการเรียนการสอน
และให้หน่วยงานราชการหลายร้อยแห่งหยุดงานครับ
ทางด้านศูนย์เตือนภัยเฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐ
การว่าอาจจะเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลัน
ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตประชาชนที่อาศัยในรัฐฟลอริดา

โดยในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะมีฝนตกอย่างหนัก
ในเขตมิดแอตแลนติกไปจนถึงรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับ
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ในต่างประเทศ
นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ